ที่จังหวัดจันทบุรีกันก่อนเลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ชายวัยสามสิบสามปีค่ะ
เกิดอาการคลุ้มคลั่งอาการอาการหลอนนะคะ
อุ้มลูกสาววัยสี่ขวบพร้อมกับมีดนะคะ
เสียงดังโวยวายชาวบ้านชาวช่องเขาก็ตกใจ
กลัวว่าเดี๋ยวจะเอามีดที่ถือมาเนี่ยนะคะไปทำร้ายลูกของตัวเองนะ
ในวงกลมสีแดงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนรักศักดิ์ชมูลตำบลท่าช้าง
อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะในภาพเมื่อสักครู่เห็นนะคะว่ามีชายคลุ้มคลั่ง
ถือมีดมาพร้อมกับอุ้มลูกสาววัยสี่ขวบเดินอยู่บนถนน
หลังจากนั้นพลเมืองดีก็โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ
ตำรวจรีบลงพื้นที่มาตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัย
หลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วเนี่ยนะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปพบชายคนนี้แหละค่ะ
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายชังอายุ สามสิบสาม ปีกำลังอุ้มลูกสาวไว้น่ารักน่าชังเลยค่ะสี่ขวบ
ในมืออีกข้างถือมีดปอกผลไม้แล้วก็ไปนั่งค่ะ
นั่งอยู่ริมฟุตบาทตะโกนร้องเสียงดังเอะอะโวยวาย
หวาดระแวงนะคะไม่ยอมให้ใครเข้าไปใกล้
เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าช้าง
ตอนที่เข้าไปเนี่ยก็พยายามนะคะพยายามเข้าไปเกลี้ยกล่อม
คนที่ดูเนี่ยเขาก็ลุ้นระทึกนะคะว่าเอ๊ะจะยังไง
ชาวบ้านที่เขาใช้เส้นทางนั้นสัญจรเขาก็ลุ้นกันค่ะ
ที่สุดแล้วหลังจากที่ใช้ความพยายามอยู่ไม่นาน
นายชังยอมลุกขึ้นมานะคะพร้อมกับทิ้งมีด
ปล่อยลูกสาวโอ้โหทุกคนเห็นภาพนี้ก็โล่งใจ
ไปตามตามกันนะคะคนที่เขาดูที่เขาลุ้นอยู่เนี่ยเขาก็โล่งใจนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามนางสมพรอายุห้าสิบสองปี
เป็นแม่ของนายชังคนก่อเหตุทราบแบบนี้บอกว่านายชัง
มีอาการป่วยทางประสาทและหากวันไหนไม่ได้กินยา
ก็มักจะเป็นแบบนี้แหละค่ะก็จะมีอาการทางประสาท
มักจะระแวงไปทั่วรวมทั้งประวัติของนายชัง
เคยติดยาเสพติดและตอนนี้อยู่ระหว่างการบำบัด
จนกระทั่งช่วงสายของวันนี้ค่ะลูกชายลูกชายมาบอกว่า
มีคนมารังแก่และบอกว่าจะอุ้มลูกสาวไปตายกลางถนน
เห็นท่าไม่ดีเป็นห่วงหลานสาวรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แล้วก็ให้มาช่วยเหลือดังกล่าวเนี่ยนะคะฟังเสียงแม่ของนายชัง

ค่ะคือหลับจะฟันชาวบ้านเขา แล้วก็หาคนไหนที่มองหน้าเขาจะหาเรื่องทุกคนค่ะ แล้วเขาก็ เอ่อบอกว่าลูกสาวเอ่อบอกว่า เอ่อผู้อื่นเขารังแกเขา แล้วบอกว่า เขาจะพา อ๋อครับอืม
เขาไปตายอยู่หลังถนนใหญ่ค่ะ แล้วก็เสริมหลับไปด้วย หนูก็อยากให้เจ้าหน้าที่ด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองกาญช่วยหน่อยค่ะ หนูหมดปัญญาจะเยียวยาลูกไม่มีปัญญาช่วยเหลือ
หลังจากที่ตำรวจควบคุมตัวนายชังได้นะคะ
ก็พานายชังไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักเมืองจันทบุรี

แล้วก็ไปดูเรื่องของสภาพจิตใจที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า
เดี๋ยวต้องรอดูว่าผลการตรวจเป็นยังไงเรื่องของสภาพจิตใจ
แล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ